แล้วดูอีกเรื่องหนึ่งก็อยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เหมือนกัน นะครับ
พาดหัวสามนักศึกษาโร่แจ้ง
จับอาจารย์ตั้งกล้องแอบถ่ายหื่นในห้องเรียน
เพียบเลยเรื่องของแอบถ่าย
บางทีเราเห็นในสถานที่อื่น

แล้วผู้ก่อเหตุก็เป็นอาจารย์ด้วยซ้ำคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะน้องนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหาย
ก็ไปแจ้งความให้เอาผิดกับอาจารย์คนนี้แล้วนะคะ
โดยเรื่องราวนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งรวมตัวกันไปแจ้งความเอาผิด
กับอาจารย์วิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์อายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ
ซึ่งก็ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศ
หลังจากที่อาจารย์คนนี้ใช้แท็บเล็ตแอบถ่ายใต้กระโปรงนักเรียนในชั้นเรียน
แล้วก็วางไว้ใกล้กับโต๊ะที่อาจารย์นั่งสอนนั่นแหละ

ใช่ค่ะซึ่งปกติแล้วก็ไม่ควรจะวางตรงพื้นหรือเปล่า
คือเหมือนวางไว้พร้อมกับกองหนังสือต่าง
กระโปรงกระเป๋าอะไรก็วางทับกันตรงนั้น
แต่เด็กนักศึกษาเขาก็สงสัย

วางไว้ลักษณะแบบนี้นะฮะ
เด็กก็อ้าวอาจารย์ทำไมวางไว้แบบนี้คะ

คุณดูแล้วเด็กผู้หญิงก็ต้องคล่อมไอแพดแบบนี้

เขารู้แล้วว่าสงสัยพฤติกรรมของอาจารย์แล้ว

ให้คุณอริยาเล่าช่วงซ้อนแผนหน่อย

คือเขาบอกแบบนี้เขาให้เด็กคนที่หน้าตาดี

แล้วเพื่อนเขา๓คนผู้หญิง

ใช่แล้วเพื่อนเขาก็แอบตั้งกล้องถ่ายอยู่
ส่วนคนที่สี่คนที่ห้าเป็นผู้ชาย

เขาจะวิ่งตามไม่ทันเขาก็เลยให้เพื่อนผู้ชาย

วางแผนให้เพื่อนผู้ชายเนี่ยช่วยกันจับอาจารย์ ก็เนี่ยปรากฏว่าได้คลิปนี้มาค่ะ ก็เลยได้คลิปนี้มา ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งคณบดีให้ทราบนะคะ และคณบดีก็ให้อาจารย์คนหนึ่งไปยึด iPad ครับ
วิชาภาษาคนนี้มาตรวจสอบเพราะว่าโอ้โหเจอคลิป ที่มีลักษณะแบบนี้เยอะมากค่ะคุณผู้ชม
คลิปใต้กระโปรงเป็นภาพใต้กระโปรงนักศึกษาสาว
ไม่ใช่แค่นั้นมีของอาจารย์ผู้หญิงด้วย

ไปฟังนักศึกษาที่ถูกแอบถ่ายเขาพูดถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ
ครับอย่างนี้เราสังเกต จริงๆทำมาตั้งแต่เปิดเทอมแล้วค่ะแต่ว่าไม่ไม่ ไม่ได้คิดอะไรกันนะคะบนพื้นมันไม่ใช่ที่วาง iPad นะคะแล้วก็คือตำแหน่งอะไรคือเหมือนเดิมทุกอย่างทุกครั้งที่เรียน
เด็กนักศึกษาเขารวมตัวกันเลยนะคุณ

หลายห้องนะที่เรียนกับอาจารย์คนนี้

ห้องเธอโดนแบบนี้ไหมก็โดนนะฮะแล้วก็พูดคุยกับนักศึกษา
ใช่เอาพวกเรามาล่อจับกันไหม
อาจารย์ทำพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่เหมาะสมนะคะ
คือพอเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว
ทางผู้สื่อข่าวเองก็พยายามติดต่อไปที่มหาวิทยาลัย

แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
บอกแค่ว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ส่วนเรื่องคดีเป็นหน้าที่ของตำรวจ

ก็เลยประสานไปยังหน่วยงานต่าง

แล้วก็มีการสอบปากคำนักศึกษาเพิ่มเติม
โดยเฉพาะนักศึกษาที่เสียหายนี่นะคะ

จะได้เชิญอาจารย์คนนี้มาสอบปากคำกันต่อไปด้วย
แล้วก็จะออกหมายเรียกอาจารย์หนุ่มคนที่ถูกกล่าวหามาพบด้วยนะ

เรื่องต้นความผิดฐานกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
เป็นคดีละหุโทษสามารถปรับในชั้นสอบสวนได้
หากมีการตรวจสอบเพราะว่ามีการนำคลิปที่แอบถ่ายใต้กระโปรง
เผยแพร่ในสังคมออนไลน์อันนี้จะผิดหนัก
เพราะว่าจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์เป็นกฎหมายทางอาญาทันทีครับ
วันนี้เป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
ส่วนเรื่อง ของ อาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษ นี่เป็นภัย ใกล้ตัวจริงๆ
ถ้าผิดจริงก็ถูกยกเลิกแล้วก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว